มาดูวันนี้หน่อยค่ะบรรยากาศวันนี้
ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้ประชาชนมาร้องเรียน
กรมประชาสัมพันธ์บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
คุณสืบสกุลดูสินี่ดูแล้วเนี่ยคนน่าจะมาเยอะกว่าวันอื่นเลยนะคะ

ใช่เพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้าที่กรมประชาสัมพันธ์
คนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
นี่เต็มพื้นที่ที่ลานอเนกประสงค์นะคะ
แล้วก็ขยายแถวจนล้นออกไปที่ถนนด้านหน้า
สภาพอากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างร้อน
แล้วมีประชาชนหลายคนที่มาเพื่อที่จะร้องเรียนเนี่ยนะ
เป็นลมตอนที่เข้าคิวรอ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลจนอาการดีขึ้นค่ะ

วันนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาที่เขาเปิดรับเรื่องร้องเรียน
ก็จะเปิดรับในเวลาราชการคือแปดโมงครึ่ง

แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเปิดเร็วค่ะ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเปิดเร็วมาหนึ่งชั่วโมง
ทีมข่าวของเรารายงานมานะคะว่าจนถึงตอนนี้
ช่วงกลางวันมีประชาชนยื่นเรื่องไปแล้วไม่ต่ำกว่า สองพัน คนนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้
ก็ไม่ผ่านเกณฑ์การรับเงินการเยียวยา
แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีการขยาย
การรับเรื่องร้องเรียนไปอีก
คือไปที่สาขาต่างของสามธนาคาร
คือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธกสทั่วประเทศ

สัปดาห์หน้าเริ่มตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
คุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์แล้ว
สามารถไปที่สาขาต่างของทั้งสามธนาคาร
คือออมสินกรุงไทยแล้วก็ธกสได้เลยนะคะ ครับ